ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนยังคงจับตาประเด็นเรื่องของการซื้อเรือดำน้ำนะคะ
กองทัพเรือจะมีคำชี้แจงอย่างไรแล้วก็บริษัทไหนที่เซ็นสัญญาในครั้งนี้ค่ะ
ไปติดตามได้ในตลบม่านการเมืองเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะคะกับคนไทยทุกคนที่เราจะมีเรือดำน้ำเหมือนกับประเทศอื่นๆเขาค่ะ
แต่คำถามมีอยู่ว่าทำไมรอบนี้ถึงงุบงิบรวบรัดไม่ยอมบอกยอมกล่าวอะไรเลย
นี่ผมก็ ยังไม่มั่นใจว่าจะดีใจหรือเสียใจนะ เพราะว่าไอ้ประวัติศาสตร์เกี่ยวเรื่องอาวุธ อะไรต่างๆของไทยมันมีปัญหามาตลอด ค่ะ
พูดถึงเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยถ้าเรามองในแง่ยุทธศาสตร์
แล้วก็ทางราชการสามารถให้รายละเอียดให้ข้อมูลข้อเท็จจริงต่าง
ว่ามันได้ประโยชน์คุ้มค่า
แล้วก็สามารถเอามาให้เกิดความมั่นคงของประเทศ
ต่างเนี่ยนะมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
คือกำลังจะบอกว่าที่เขาพูดพูดไปเนี่ยยังไม่พอ
กลายเป็นเอกสารมุมแดง ที่เปิดเผยไม่ได้นะ
เราก็แปลกใจเหมือนกันนะ เพราะว่า
ทุกวันนี้สื่อที่ที่ให้ดูแลกันเองเนี่ย
ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผย ข้อมูลเหล่านี้ได้เนี่ย
ยิ่งมีกฎหมายมาครอบงำสื่อเข้าไปอีก
ไม่รู้ไม่รู้สงสารประชาชนคนไทยมากกว่า
แล้วก็ประเด็นที่เป็นข้อกังขาอยู่ก็คือว่า
หนึ่งนอกเหนือจากการไม่เปิดเผยข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดแล้ว
แล้วก็มีมติคอรมอออกมาครั้งแรกก็ไม่ยอมแถลงข่าว
โศกก็บอกว่าทำไมนักข่าวไม่ถาม

เนี่ย มันก็ยิ่งชวนให้น่าสงสัยมากเข้าไปอีก
แล้วก็แม้แต่การอนุมัติแล้วเนี่ย
ผลเอกประวิทย์ในฐานะที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง
ก็พยายามพูดแบบเหมือนว่า
ซื้อสอง ได้ สามแถมหนึ่งใช่ไหม เออมันก็ คือคล้ายๆโฆษณาชวนเชื่อนะ แถม หนึ่ง ค่ะค่ะ
เพื่อให้ประชาชนรู้สึกว่าเออนี่เราจะได้อาวุธที่ราคาถูก
มีประสิทธิภาพมีสมรรถนะที่ดี แต่ก็ไม่แถลง
เสร็จแล้วก็จนมาอีกอาทิตย์หนึ่ง มันก็มีเรื่องก็ปูดขึ้นมาบอกว่า
มีการคอรมออนุมัติไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลังจากนั้น ค่ะ
เมื่ออาทิตย์สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็บอกว่าซื้ออนุมัติให้ซื้อหนึ่งลำ
ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้าน มันก็ยังมีข้อสงสัยว่า
ในราคา ใช่ ลำเดียวหมื่นสามห้าค่ะ
แล้วก็ทางรัฐบาลก็ชี้แจงไม่ได้แม้แต่ดรวิศนุก็ยังบอกว่า
ต้องให้ทหารชี้แจงคล้ายมันมีอะไรกันอยู่ว่า
ไม่อยากให้เปิดเผยอะไรทั้งสิ้น ต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องที่
ทำให้เกิดความสงสัย ประกอบกับ ไอ้ภาวะเศรษฐกิจเนี่ย
ที่ไม่ค่อยจะดีนะแต่ว่าการที่รัฐบาลไปลงทุนในในเรื่องนี้
มันจะคุ้มค่าหรือไม่ มันก็เป็นคำถามอยู่ตลอดเวลา
หนึ่ง พฤษภาคมนี้ที่กองทัพเรือเขาจะเตรียมจะชี้แจง
พี่โมดตั้งความหวังไว้แค่ไหน?
ความหวังนี่คือ บอกว่าจะชี้แจงมาตั้งหลายรอบนะ
ทั้งคอรมอบอกว่าจะชี้แจง แต่นี้ก็บอกว่าจะชี้แจงอีกนะครับ รอบนี้ท่านท่านประวิตร
ก็ต้องคอยฟังดูว่าจะชี้แจงได้มากน้อยแค่ไหน
พอดูเรื่องการซื้ออาวุธของเราเนี่ย ดูมันจะ มันมีขอบขีดขอบเขตจำกัด
ผมยังสงสัยไอ้อาวุธไอ้เรือดำน้ำลำเนี่ยถ้าเราจะรู้ข้อเท็จจริงจริงๆเนี่ย
ว่าต่างชาติก็อาจจะรู้ดีกว่าเราเองก็ได้นะ
หนังสือแมกกาซีนเกี่ยวกับอาวุธสงครามเนี่ย
ผมว่าเขาคงจะได้รายละเอียดมากพอสมควรเหมือนกัน
แต่อันนี้เนี่ยก็ต้องรอดู

เพราะบ้านเราในเรื่องการซื้ออาวุธเนี่ย

ซื้อแต่ละทีแต่ละทีเนี่ย
ข้อมูลว่าอาวุธนี้มันจะทำประโยชน์อะไรดี
ยังไงมีศักยภาพทำอะไรอะไรได้บ้างเนี่ย

มันไม่เกี่ยวยุทธศาสตร์หรือเปล่านะ ไอ้ จี สองร้อยใน จี สองร้อยเนี่ยนะฮะ หลอนอยู่นะคะเรือเหาะยังหลอนอยู่
ซื้อไปซื้อมาก็กลายเป็นกล่องเปล่าอีกอะไรอีกเนี่ยนะครับว่า อาวุธยุทโธปกรณ์นี้ก็ยัง เป็นเรื่องที่น่าห่วงในการแถลงในประชาชนเอง
ก็อยากจะรู้นะเรือดำน้ำเนี่ยเราก็รู้ว่าต่างชาติ
ประเทศรอบบ้านเราเนี่ยเขาก็มีกัน

มันมีความจำเป็นนะในเรื่องการรักษา

ไม่ใช่หมายว่าโอ้โหจะมีไว้สำหรับไปลบลาค่าฟันกัน
ไม่ใช่เป็นการแค่ว่าเออสร้างให้ดูว่าเราก็ มี อำนาจมี อุปกรณ์ที่ดี ดุล อำนาจ ค่ะ
ผมว่าประชาชนเองก็ยังพอรับได้นะครับแม้ว่าภาวะเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้
แต่ถ้าคุณยังหมกเม็ดกันอยู่อะไรกันอยู่เนี่ยนะฮะ
แล้วก็อย่างที่ว่านะ มีกฎหมายกำลังรอเข้าอยู่อีก
ในการปิดปากสื่อเนี่ยนะครับ
ผมว่าอันนี้เนี่ยคุณจะซื้ออะไรจะทำอะไรเนี่ย
ชาวบ้านเองก็คงจะได้แต่ วัดดวงเอา
เรากำลังไม่ไว้วางใจกองทัพหรือเปล่าเขาก็มีคณะกรรมการกันกรองมานะ
ก็ความประสงค์ของการจัดซื้ออาวุธเนี่ยนะฮะ

ความจำเป็นแต่ต้องพิสูจน์ตัวเองได้ว่า
การจัดซื้อนั้นโปร่งใส
คนที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องไม่ควรจะได้ประโยชน์ส่วนตัว
จากการจัดซื้อทุกครั้งไปนะครับ
แต่มันจะเป็นไปอย่างที่ผมว่าหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดอันหนึ่ง
ผมมองไปได้ยินพอข่าวนี้ออกมาเนี่ยนะ
มันทำให้เกิดความแตกแยกทางความเห็นในสังคมพอสมควรนะ
อย่างน้อยในบ้านหนึ่งเนี่ย พ่อบ้านเนี่ยนะ
เขาก็เป็นห่วงติดตามข่าวสารก็เป็นห่วง
ภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ต้องควักกระเป๋าไปซื้อ
ทั้งที่ไม่ได้มีค่าศึกศัตรูอะไรที่ไหน
ก็เป็นห่วงก็มีสิทธิ์ที่เป็นห่วง
ทั้งฝ่ายแม่บ้านไม่ได้สนใจนะฮะ
ก็บอกว่าดีแล้วทหารก็ไปทำอะไรไม่ต้องมายุ่งอะไรก็

แต่ที่สำคัญก็คือเด็กดีใจกันมาก
เด็กบอกว่าดีวันเด็กปีหน้าพ่อพาหนูไปดู

ก็ไม่รู้เด็กก็นึกว่าซื้อแล้วได้

ก็ต้องอย่างนั้นดีแล้วจะได้บอกพ่อบ้านปลอบรู้ว่า
ลูกอดทนอีกห้าปีไปลงดูเรือดำน้ำกันในวันเด็ก
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นลักษณะสังคมไทย
มีทั้งคนเห็นด้วยด้วยเหตุผลต่างนานา
ไม่เห็นด้วยด้วยเหตุผลต่างนานา
ก็อย่างน้อยที่สุดมีประโยชน์แก่เด็ก
ได้ดูเรือดำน้ำในวันเด็กห้าปีข้างหน้า

การตัดสินใจการความคิดเห็นมันก็จะดีกว่านี้ไหมคะ?
ครับ แน่นอนครับอะไรที่มันเปิดเผย
แล้วก็ยอมรับการตรวจสอบ ยืนยันความโปร่งใส

แล้ววันที่สิบแปดเนี่ยมาเข้าคอรมออนุมัติ

ก็ปูดขึ้นมาจากนักข่าวของสายทหารนั่นแหละ

จะได้ผ่านไหมหรือว่าจะทำอะไรให้มันยุ่งยาก
จะได้ผ่านไหม คงไม่มีอะไรไปทัดทานอยู่ นะครับ อืม ค่ะ
แต่การที่ไม่เปิดเนี่ยมันทำให้สอบพิรุษ
คือทำอะไรกันลับๆล่อๆแล้วก็พฤติกรรมสะสม ของ การซื้อของการจัดซื้อของกองทัพ ค่ะ
มันหลอนมาตั้งแต่ดึกดำบันแล้วนะครับ
มาถึงสมัยนี้มันมีอินเทอร์เน็ต นะครับ

เออกลับถูกมองเป็นค่าศึกของของชาติ

แต่ขณะเดียวกันสถานะของการที่ต้องเสียภาษี
ของการที่น่าจะมีสิทธิ์รับรู้
เอาภาษีไปทำอะไรคุ้มไหมหรือไม่
ความจำเป็นยังไงก็ชี้แจงมาเขารับฟังแหละครับ

แล้วก็ดุลยภาพของกองทัพ
ในเรื่องการต่อรองเจรจาไปถึงมติทางด้านการ

เราก็ต้องมีอะไรของเราไปเองบ้างนะฮะ

เมื่อกี้พาดพิงไปถึงกฎหมายนะ
กฎหมายที่ส่งเสริมสื่อ

ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า
ถ้าเผื่อกฎหมายนั้นออกมาเนี่ย
นะฮะเอาละมีการตีทะเบียนและเพิกถอนได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเคมันดูเหมือนว่าหมอนวดยังตีทะเบียนได้เขาก็บอกมางั้น

สื่อยอมครับแต่ว่าเมื่อสื่อยอมแล้วเนี่ยมันกระทบถึงชาวบ้านไหม

เออ เดี๋ยวเขาก็ตัดอาชีพเรานะเดี๋ยวก็ถอนใบอนุญาตเรานะ
มันเป็นเรื่องของการ ระแวงหวาดกลัว
เราไม่รู้ว่าอำนาจรัฐเนี่ยจะกดจะใช้ปิดปากเรายังไงนะครับ
จดทะเบียนนี่ยินดีจดครับ แต่ว่ามันทำให้ผวาแล้วก็สัญญาณเตือนภัยเนี่ย ค่ะ
เรามักจะเปรียบเทียบว่าสื่อ เหมือนหมาเฝ้าบ้าน นะ อืม
มีอะไรเข้ามารั้วบ้านมีอะไรในบ้านเห่าก่อน
แต่ในกรณีที่ในบ้านเนี่ยนะมันเกิดเหตุมันมีสัญญาณอะไรเนี่ย
ระดับประเทศเนี่ยมันเป็นอันตรายผู้ใช้อำนาจ
หรือผู้ที่หาประโยชน์อะไรกันใช้อำนาจหาประโยชน์
สมคบข้างนอกอะไรต่ออะไรเงี้ย สื่อที่เป็นสัญญาณนะฮะเหมือนกริ่งสัญญาณเตือนภัย
แต่ถ้าสัญญาณตัวนี้ไม่ทำงานเนี่ยเขาเก็บได้เนี่ย
อะไรมันจะเกิดขึ้นกับประเทศนะฮะ
รัฐบาลนี้เนี่ยคสชเดียวเนี่ย คือ วางแผนคือความเป็นรัฐบาลนี้เนี่ย จะ ปฏิรูปนะคะเนี่ย
ผมก็มองดูเออเขาก็มีความตั้งใจดีนะครับ
แต่รัฐบาลต่อไปเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนก็ตาม
แต่เนี่ยถ้ามันคุมสื่อได้ เขาก็อยากคุมสื่อไม่มีใครอยากปล่อยหรอกนะครับ
กฎหมายเนี่ยมัน มันมีทั้งดีและไม่ดีแต่กฎหมายคุมสื่อเนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่น่าห่วง
ถ้าเราเป็นเรามองอยู่แล้วเนี่ย ว่าอนาคตของเราเนี่ยเราจะเป็นประชาธิปไตย
เมื่อเราจะเป็นประชาธิปไตยประเทศจะเป็นประชาธิปไตยเราจะเอากฎหมายมาคุมทำไม
พลอากาศเอกคณิตสุวรรณเนตรประธานกรรมธิการ ก็สารภาพมาแล้วว่า
อยากให้การคุมสื่อแบบสิงคโปร์ เพื่อเสถียรภาพรัฐบาล
นี่แสดงว่าที่คิดที่ทำมาเนี่ยนะไม่ได้เพื่อเสรีภาพเพื่อยกระดับเพื่ออะไรทั้งสิ้น
เพื่อความเสร็จภาพความมั่นคงให้รัฐบาลมีดาบอีกเล่มหนึ่ง
ไว้จัดการกับสื่อที่ไม่เห็นด้วยในแนวทางนี้
ที่จริงการเปิดให้มีเสรีภาพของสื่อเนี่ย มันเป็นสิ่งจำเป็น สำหรับโลกเลย ค่ะ
ย้อนอดีตไปที่ทางสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ก็ยังเคยยกมาว่า
ถ้าให้ข้าพเจ้าเลือกระหว่างมีรัฐบาลแต่ไม่มีสื่อ
กับมีสื่อไม่มีรัฐบาล ข้าพเจ้าเลือกอย่างหลัง
เรากำลังขึ้นด้วยเรือดำน้ำแล้วเราก็มาสรุปเรื่องข้อชัดเจนเรื่องกฎหมายสื่อมันเกี่ยวพันกันยังไงคะ ที่จริงมันเกิดขึ้นในสัปดาห์เดียวกัน เป็นข่าวที่ฮอตขึ้นมาเนี่ย มันเกี่ยวเลยฮะเพราะว่า มันจะ ค่ะ
ไม่เกี่ยวถ้าเรือดำน้ำเนี่ยแถลงอย่างตรงไปตรงมา

ไม่เห็นประชาชนและสื่อเป็นค่าศึก
แต่นี่มันงุบงิบลับล่ออย่างที่ว่า

เหรียญมีสองด้านครับด้านเดียวมันใช้ไม่ได้
นะครับ ปรากฏการณ์

แล้วก็ฟังนายกประยุทธ์พูด

ถ้าประชาชนเห็นด้วยกับร่างนี้

มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
โดยกระบวนการเนี่ยสวทเนี่ย
เพียงแค่ ชงขึ้นมา

แต่ที่ผมบอกว่า

เอาไอ้ บรรยากาศตอนนี้

ส่องกระจกมองตัวเองบ้าง

ก็เป็นจังหวะอันดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันบังคับกันไม่ได้หรอก
แต่ว่าจิตสำนึกเนี่ยมันเหนือกว่าความรับผิดชอบของสื่อ
เราก็ต้องยอมรับว่ามันมีส่วนที่บกพร่องมันมีส่วนที่เป็นผลเสีย
เพราะฉะนั้นใจกว้างครับยังมีเวลาถอนให้ใจกันไปอีกเป็นปี
โปรดติดตามตอนต่อไป